อีกหนึ่งคลิปเหตุการณ์ค่ะถูกพูดถึงกันมากบนอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน
ระทึกเลยค่ะเป็นรถเทรลเลอร์สองคัน
คือขับมาคือเป็นกล้องหน้ารถจากคันหนึ่ง
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเห็นแล้ว
เห็นแล้วเพิ่งยังเสียวแทน ไปดูกันว่าเป็นขนาดไหนคะคุณผู้ชมเอาเหรอ ครับ

เฉียดชิว วันเวย์เนอะ และไม่มีที่เบี่ยงไม่มีที่หลบอะ
นิดเดียวจริงค่ะจะประสานงากันอยู่แล้ว
แล้วคือไม่ไปไหนไม่ได้เพราะมันสองคันตีคู่กันมาขนาดนี้นะคะ

และฝนตกด้วยคุณผู้ชมสังเกตดี

น่ะสิก็เป็นคลิปที่มีชาวเน็ตเอามาแชร์ต่อกันนะคะ
นาทีระทึกขวัญเกือบจะชนประสานงากันแล้ว
แต่เคราะห์ดีที่คนขับรถเก่งสามารถหักหลบได้ทันค่ะ
ชื่อว่าปลายดาบด้ามปืนไปยังยูไลท์คลิปเด็ดนะคะ
เล่าว่าเหตุเกิดที่ถนนเส้นหลังสวนพะโต๊ะบ้านราชกรูด
ฝากไปถึงคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้ด้วย
คุณรถใหญ่แล้วคิดจะแซงก็แซงไม่สนใจรถคันอื่นเลยใช่ไหม
ถ้าเกิดเป็นรถตู้โดยสารรถทัวร์ล่ะจะเบรกทันไหม

ซึ่งโพสต์ไปปุ๊บนะคะก็ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียวค่ะ

ขณะที่ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะก็สอบถามไปยังเจ้าของคลิปนะคะ
ก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา

ที่บริเวณถนนเส้นหลังสวนพะโต๊ะบ้านราชกรูด
ตำบลพระรักษ์อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรนะคะ
ตอนเกิดเหตุเป็นช่วงที่กำลังขับรถขึ้นเนินพอดี
ทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นระยะไกลลำบากค่ะ

มีรถเทลเลอร์ขับตีคู่แซงกันมาในระยะประชันชิดนะคะ
ก็เลยอยากจะฝากคลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่
ให้ระมัดระวังเหตุไม่คาดฝันที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยค่ะ